จริงเลยนะหญิงแย้แหมมันไม่เป็นลง

คือจริงนี่มันจะไปชุดว่ายน้ำตรงไหน

เดี๋ยวชุดว่ายน้ำมาค่ะ นี่ ดึงดึงดึงดึงดึงดึงดึง อยากดูชุดอื่น

เรียกได้ว่าเป็นสาวฮาคนหนึ่งนะ
เป็นสาวฮาวคนหนึ่งเลยทีเดียว นางสวยนะ
เธอไปเสริมอึมมาใหม่

กันเลยทีเดียวรูปร่างนะคะโอ้

นางเนี่ยนะเป็นคนแบบว่าตรงไปตรงมา

ทุกคนก็คงจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมมัน
ใหญ่ได้ถึงขนาดโชว์จุ๊กกะแร้ได้นี่เขาใส่ไปตรงไหนอะพี่

นางก็เขียนว่าไงรู้ป่ะ ไม่รู้
อย่าได้แคร์แผลทำนม

พี่เจี๊ยวัชระแนะนำว่าให้ผู้หญิงเนี่ย
ผ่าที่ข้อเท้าแล้วส่งขึ้นไป
บ้ากว่าจะถึงก็ไม่ได้ติดเข่า
พี่มันพูดเล่นพี่แต่มันจะไม่เห็น

เมื่อวานเหมือนพี่เหมียวเจอที่สื่อสองราศีใช่ไหมคะ

ทำไมถึงไม่ให้เห็นกันบ้างคืออยากดูผลงานของแพทย์ไม่ได้ว่าจะทะลึ่งอะไรอย่างนี้
นางปิดใส่คออันนี้เลยติดที่นี่ไม่เห็น
เอาก็ได้ดูน่าค้นหาดีนะ

เลิกกับสามีแล้วทำหน้าอกนี่ทำไมอะ

แต่อยากจะรู้ว่าคือคนที่ทำใหญ่อย่างนี้

ไม่มันไม่ได้ใหญ่แบบถึงขนาดนี้
ไหมอะ หนูเห็นหนูเห็นน้องอีกคนนึงที่อะไรนะไม่เขาไม่ได้
อะไรที่เป็นแฟนฮาวเวิร์ดหวังอะ อ๋อเอมี่เอมี่แม็กซิม อันนั้นควรจะหนัก คนนั้นก็โอ้โห อันนั้นควรจะอันนั้นควรจะปวดเพราะว่านางตัว
เล็กและผอมด้วย ผมเห็นทีผมเอ๊ะ
มือนกับหัวมายูสองหัวอยู่ตรงนั้นน่ะ ใหญ่กว่าหัวมายูอะ เกือบจะเดินเข้า ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าหัวมายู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
นึกว่าอยู่ไปแอบอยู่ตรงนั้น ของเขามีจมูกมีปากเหรอ
นึกว่ารูปมันซ่อนหาอยู่ ใหญ่ไปมันก็

นี่ไงล่ะอันนี้ก็เปิดแล้ว

มีนมก็ต้องอวดก็ต้องโชว์กันว่าอย่างนั้น